รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่เริ่มมีฝนกลับเข้ามาตกอีกครั้งแล้วนะครับ
และแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าก็คือช่วงของวัน
แม่หลายคนเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนหน่อยเพราะว่าสถานการณ์ฝนนั้นมีการคาดการณ์ว่าจะ ตกกระจายตัวหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเรื่องของกระแสลมหรือว่ามีส่วนสำคัญครับที่ทำให้ตอนนี้เองนะครับกลุ่มฝนที่เข้ามาตกปกคลุมในเมืองไทยของเรานั้นมีการกลับเข้ามากระจายตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่ง ปัจจัยหลักๆเนี่ยนะครับเนื่องจากตอนนี้ครับในบริเวณทะเลจีนใต้มีการก่อตัวของพายุสามลูกด้วยกันนะครับพายุสามลูกนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยแต่แน่นอนนะครับการก่อตัวของพายุที่เกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้สามลูกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเหนี่ยวนำให้มรสุมตะ

มีประกาศเตือนภัยก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับมุกตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ